แวะเวียนไปแถวทวดวังหินตั้ง
สาธุ ศาลทวดวังหิน สาธุจ้า
ตั้งฮะโอ้พญางูเลยนะ
ริมถนนสายนครศรีธรรมราช
จันดีตำบลช้างกลางอำเภอช้างกลางจังหวัด

ใช่แล้วครับน้องใบตองคุณชิสา
ซากงูเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นงูเจ้าที่เจ้าทาง

เขาว่ากันว่านะมันมีตำนานเล่าขาน
ในช่วงที่ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง

ที่ขับรถผ่านศาลและสาราทวดหินตั้งในช่วงกลางคืน
พบคนนุ่งขาวห่มขาวเดินข้ามถนน
ตัวเธอคนที่โทรไปแจ้งเชื่อว่าน่าจะเป็นคนนะ
ตอนแรกก็เลยโทรไปบอกเจ้าหน้าที่ให้ช่วยมาดูหน่อย
ผู้หลักผู้ใหญ่คนเท่าคนแก่มาเดินอะไรแถวนี้
แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ทราบเรื่องแล้วพอไปดูในจุดตรงนั้นปรากฏว่าไม่เจอใครเลยที่นุ่งขาวห่มขาวแต่
แต่ไปเจอกับซากงูจงอางขนาดใหญ่ยาวตั้งหกเมตร
ไอ้ยะผู้หญิงร้องอย่างนี้เลยนะคนตายไอ้ยะ
เออตกใจตกใจ
นี่ไงพอเจอซากงูแล้วเขาเชื่อว่างูที่มันยาวขนาดนี้ต้องหกเมตร
งูเจ้าที่แน่น่าจะเป็นงูเทวดาทวดวังหินตั้งไง
ก็เลยต้องมาทำพิธีแล้วก็บรรจุ ร่าง ของงูที่มีความยาวนั้นเอาไว้ในโลงแก้วแบบนี้
ตั้งแต่นั้นมาคุณผู้ชมเอ้ยคนที่เขามาขอโชคขอลาภได้โชคกันเป็นแถว
เรียกได้ว่าเป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ